คลั่งรักแต่สาวไม่เล่นด้วย บุก จ่อยิงเจ็บสาหัส โอ้โห อันนี้ก็ ปวด ใจโอ้โห
ภาพน่ากลัวมากนะครับคือผู้ชายเนี่ยมีลูกมีเมียอยู่แล้ว
มาแอบชอบเขาแต่ชาวบ้านบอกว่าก็เห็นนะว่าไปมาหาสู่กันนะครับ
ก่อนจะไปฟังความให้รอบด้านดูคลิปก่อนน่ากลัวจริง
โอ้โห ตอนแรกเขาก็นั่งอยู่ดีๆนะ โอ้โหโอ้โห
เราต้องขอหยุดภาพนะฮะ กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งจับภาพผู้ก่อเหตุ
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวมานั่งที่โต๊ะม้าหินผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวฝ่ายชายหยิบปืนออกจากเอวจ่อยิงเลย
โอ้โหในระยะกระชั้นชิด แล้วก็เอาปืนจ่อขมับตัวเองอยู่
คนเห็นเหตุการณ์ไม่รู้ปืนมันขัดลำกล้องหรือยังไงตอนนั้นนะ กระโดดห้ามเอาไว้ได้ทันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหน้าบ้านหลังหนึ่งในตะบนปากพลี
อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางสาว
มันธนาหรือเอ๋ไกรเชยอายุสี่สิบสามปี ถูกยิงเข้าไหล่ขวากระสุนไปฝังอยู่ที่
คอ โอ้ยล่าสุดครับเธอพ้นขีดอันตรายแล้ว โอ้ดี้ ใจด้วย นะฮะ โอ ยดีใจด้วย
นี่แหละครับส่วนผู้ก่อเหตุคือนายนฤมิตช้างขนุนหรือว่าคุณเออายุสี่สิบเก้าปี
ตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักครับ จากการพูดคุยกับนายชัยรัตน์ทองขยันหรือว่าแจ็คอายุสี่สิบสองปี
แฟนของผู้ได้รับบาดเจ็บ ผู้ได้รับบาดเจ็บเขามีแฟนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เล่าบอกว่าตัวเขาเนี่ยคบกับนางสาวเอได้สองเดือนช่วงที่คบกันเนี่ย
นางสาวเอ๋จะมาเล่าให้ฟังตลอด ว่าในเอผู้ก่อเหตุชอบมาตื้อมาจีบมาโทรหาไลน์มาอยู่ตลอดเวลา
แต่นางสาวเอ๋ไม่เล่นด้วยครับเพราะมีแฟนก็คือนะฮะคุณแจ็คอยู่แล้วนะครับ
คิดกับอีกฝ่ายแค่พี่ชายเท่านั้นที่สำคัญในเอเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็มีเมียเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะวันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะม้าหินครับ
สังเกตเห็นในเอผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยายนมาจอดหน้ารั้วบ้าน
โดยไม่ได้เดินมาร่วมวงด้วยนะ ตอนที่ทุกคนเนี่ยลุกออกจากโต๊ะมาเห็นเหลือเอ๋คนเดียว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
ที่รู้จักกับเขาคือในฐานะพี่ชาย
เขาจีบก็เอ๋ก็ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ
เขาก็อยู่แค่ในฐานะพี่ชายแค่นั้นเอง
เขาก็บอกครับบอกบอกทุกอย่างว่า
พี่เอเขาชอบนะอะไรอย่างนี้
มันมาจีบนะแต่เขาไม่ได้เล่นด้วยนะอะไรอย่างนี้
เขาไม่อยากไปยุ่งเพราะเขามีครอบครัวแล้ว
เขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาตั้งใจจะยิงหัวนะพี่
อ๋อตั้งใจยิง ครับผมแต่เอ๋เห็นปืนแล้วเอ๋เอี้ยว
เอี้ยวตัวหลบไป ถึงโดนไหล่
คุณผู้ชมอยากตามต่อแล้วใช่ไหม อืม
ไปตรวจสอบในแชทไลน์ของนางสาวเอ
เพราะว่าในเอผู้ก่อเหตุไลน์มาหาเอช่วงเวลาสองทุ่มครึ่ง
จนถึงสามทุ่มสิบนาทีปุ้ยคืนวันเกิดเหตุ
เอส่งข้อความรัวในเชิงตัดเพาะเช่น
ไม่สนอะไรแล้วตอนนี้พังคือพัง
งั้นพี่ก็เป็นคนเลวในสายตาตลอดกูยอมเสียให้มึงทุกอย่าง
มึงตายพร้อมกู วันนี้เราต้องตายพร้อมกันนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุจริงครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูฝั่งของผู้ก่อเหตุบ้างนะครับไปฟังความจากฝั่งเขาบ้าง
น้องสาวของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าว
คนในพื้นที่เขารู้กันดีสาเหตุมาจากพี่ชายฉัน
ไม่พอใจฝ่ายหญิงที่ไปคบผู้ชายคนใหม่
และอาจจะมีประเด็นเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
เพราะว่าเงินในบัญชีพี่ชายฉันแสนสี่เนี่ย
ทยอยถอนทยอยถอนนะครับ

พ่อฝากไว้ให้แสนสี่ตอนนี้เหลือแค่หมื่นกว่า
น้องของผู้ก่อเหตุบอกว่าพี่ชายคงจะถอนเงินไปให้ฝ่ายหญิง
เพราะว่าญาติฝ่ายหญิงเนี่ยป่วยประกอบกับพี่ชายนะฮะก็ถูกจับ

ที่เอาไปให้ฝ่ายหญิงอย่างเดียวประกอบกับมึนเมาด้วย
ย้ำนะนัทพงศ์ไม่ได้พูดเองนะ
น้องสาวของผู้ก่อเหตุเป็นคนเล่านะ
มีปืนไว้ในความครอบครองพกปืนไปในหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควรและบุกรุกเคหสถานผู้อื่น